คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
อ่านแล้วก็รู้สึกหดหูนะคะ
เล่าเรื่องราวสุดสะเทือนใจให้กับชาวเน็ตได้ฟังนะคะ
เธอบอกว่าเธอถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกาย
ทั้งทุ่มทีวีใส่ทั้งทุบตี
สภาพก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วล่าสุดไปข่มขู่ว่าจะฆ่าแม่ของเธอด้วยนะ
เธอบอกว่าสีจะไม่ทนไม่เอาแล้ว
แล้วจะไม่ปล่อยให้ผู้ชายคนนี้ลอยนวลเด็ดขาด
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ดอลมีผู้ติดตามโอ้โหกว่าแสนคนเลยนะ
ได้มีการโพสต์ภาพของตัวเธอเองแบบนี้ค่ะ
เขียวช้ำไปทั้งตัวใบหน้าแขนขาแผ่นหลัง
คล้ายกับว่าเธอโดนทุบตีอย่างหนัก
ระบุบอกว่าถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกาย
ใช้มีดตีคีย์บอร์ดตีทุ่มทีวีใส่
และยังจะเอาน้ำมันราดตัว
พร้อมกับจะจุดไฟเผาแตก

คือไม่งั้นเธอคงตายทั้งเป็นนะคะ
ทีนี้จากอาการบาดเจ็บแล้วก็ร่องรอย

รวมไปถึงลักษณะคือขาที่ชาครึ่งซีกเนี่ยนะคะ
ทำให้เธอเองเธอบอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ต้องยกเลิกงานจ้างทั้งหมด
เพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิต
ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายบอกด้วยนะคะ

มาถึงครอบครัวเลยเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ย

พร้อมส่งข้อความคมคู่แม่แล้วก็ตัวเธอด้วย

โดยมีหลักฐานทุกอย่างที่สามารถเอาผิดกับผู้ชายคนนี้ได้
ทั้งเรื่องของบาดแผลเนี่ยเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลยนะ
บาดแผลก็ดีข้อความแชทก็ดีคลิปเสียงก็ดี
บอกว่าที่ออกมาโพสต์อยากให้สังคมได้รับรู้
เพราะว่าล่าสุดฝ่ายชายเหิมเกลิมเข้าไปใหญ่แล้วค่ะ

บอกว่าก็เลยอยากปกป้องตัวเอง
และกลัวว่าคนชั่วแบบนี้จะลอยนวลด้วยนะคะ

ชาวเน็ตแน่นอนก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ลักษณะคือ

และสนับสนุนให้เธอแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ชาวเน็ตเขาบอกว่าแหม่มันพยายามฆ่าเลยนะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ได้แจ้งความไว้แล้ว
ขณะที่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ
ส่วนตัวเธออยู่ระหว่างการรักษาการบาดเจ็บ
พร้อมกับฝากขอบคุณทุกกำลังใจจากชาวเน็ต
ที่แสดงความห่วงใยและช่วยกันแชร์เรื่องราวต่อ
บอกว่าจะไม่ปล่อยให้ผู้ชายคนนี้ลอยนวลเด็ดขาดค่ะ
คุณผู้ชมแอบเบอร์ภาพนิดหนึ่ง

พบว่ามีการโพสต์ข้อความลักษณะคือรุนแรงนะ

โพสต์ข้อความรุนแรงตอบโต้อีกฝ่าย

หลังจากที่ถูกชกต่อยจนตาบวม

แล้วก็ลักษณะการโพสต์เนี่ยท้าทายบอกว่า
ได้เดี๋ยวเจอกันกูชื่อปราบจำชื่อไว้
ก่อนที่ล่าสุดเห็นบอกว่าเฟสเนี่ยปิดหนีไปแล้วนะคะ

มีการโพสต์ภาพระบุข้อความว่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่มีทางออกมีแต่ทางตัน

แต่สุดท้ายแล้วอินสตาแกรมจากเดิม

โทรศัพท์ต่างที่มีการให้ไว้ก่อนหน้านี้

ตำรวจฝากด้วยนะคะทำร้ายผู้หญิงแบบนี้
ตำรวจก็จำชื่อได้เหมือนกันนะคะปราบนะคะ